คุณผู้ชมครับมีภาพวงจรปิดจับภาพนาทีสิบรุมหนึ่ง
เป็นการยกพวกรุมหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีปางตายแบบไร้เหตุผลนะครับ
ภาพวงจรปิดนี้เป็นหลักฐานชั้นดี
ที่ทำให้ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวคนบางคน
ในกลุ่มที่มาทำร้ายหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีได้แล้วนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แพร่คลิปเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นสี่คน
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาสองคัน

บริเวณหน้าโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
จากนั้นได้พากันลงจากรถเข้าไปรุมทำร้าย
นายวัชรพลมีทองแสนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ขณะที่นายวัชรพลกำลังนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์ของเขา
ต่อมามีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้า คนนะครับ
ก็วิ่งเข้ามาสมทบรุมทำร้ายนายวัชรพล
อย่างที่เห็นเตะเข้าไปหลายทีนะครับ

โดยหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นชักปืนออกมาข่มขู่
ก่อนจะพาพวกเข้ากระทืบซ้ำจนนายวัชรพลสลบคาที่
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บรักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทเทวราชเอื้อวงประเสริฐ
รองภูมิกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองอำนาจเจริญ
เปิดเผยความคืบหน้าในคดีนี้กับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าพ่อของผู้บาดเจ็บได้เดินทางเข้ามาแจ้งความไว้แล้ว
พร้อมกับนำคลิปเหตุการณ์มามอบให้กับตำรวจ
เพื่อเป็นหลักฐานเอาผิดกลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายลูกชายของเขา ค่ะ
และตำรวจยืนยันว่าตำรวจไม่ได้นิ่งเฉย
ในการลงพื้นที่เกิดเหตุและตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดครับ

เจ้าหน้าที่สามารถติดตามหนึ่งในวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้ว
คือนายวิสรุธสารีเกิดหรือว่าโจหลุยส์อายุ ยี่สิบ ปี
วัยรุ่นที่อยู่ในคลิปและเป็นคนที่ชักปืนมาข่มขู่
ต่อมานะครับได้เข้าตรวจค้นที่บ้านพักของนายวิสรุธ
จากนั้นได้สอบปากคำและขยายผล
ตอนนี้ก็ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วอีกสี่คน
ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวนะครับ
ในส่วนของคดีต้องรอผลการตรวจร่างกายจากแพทย์อย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาว่าผู้บาดเจ็บนั้นนะครับมีอาการสาหัสเพียงใด
ก่อนที่จะมีการแจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุทั้งหมดนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นนายวัชรพลผู้บาดเจ็บเนี่ย
ถือว่าบาดเจ็บสาหัสกรามหักด้วยนะครับ
ด้านของนายทองใบมีแสนทองขออภัยมีทองแสนพนักงานเปรย์
เจริญ ซึ่งเป็นพ่อของนายวัชรพลผู้บาดเจ็บ เปิดเผยถึงเรื่องราวเกี่ยวกับลูกชาย บอกจริง ๆ แล้วเนี่ยลูกชายเนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่ใช่จะเป็นไม่ใช่จะไปหาเรื่องคนอื่น

เนื่องจากลูกชายของตนสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์

ตอนนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด

และคุณพ่อยังเปิดเผยนะครับว่าวันเกิดเหตุ
ลูกชายกับเพื่อนได้พากันไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารหน้าโรงเรียน
หลังจากดูกิจกรรมกีฬาสีเสร็จ
พอกินข้าวเสร็จกำลังจะพากันกลับบ้าน

ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันก็เข้ามารุมทำร้าย
ซึ่งลูกชายหลบไม่ทันขี่รถหนีไม่ทัน
และเขาเป็นคนสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว

ปกติไม่เคยไปมีเรื่องกับใครมาก่อนนะครับ

เรื่องของกรามหักกรามแตก

ส่วนอาการทางสมองอยู่ระหว่างรอการตรวจอีกครั้ง
ว่าได้รับผลกระทบกระเทือนมากน้อยเพียงใด

เตะอัดเข้าไปที่หัวหลายครั้งเลยนะครับ